คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะวงการบันเทิงของเรา
บอกเลยว่าพบกับข่าวช็อกหัวใจค่ะ
ดีเจคลื่นวิทยุชื่อดังค่ะกับข่าวเหตุการณ์พลัดตกตึกย่านทองหล่อ
เมื่อวานนี้ก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมจากทางพี่มดดำ
มาจัดรายการข่าวใส่ไข่เนี่ยคุณผู้ชม
คำพูดบางอย่างของดีเจโกด้วย

ไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ บอกเมื่อเช้านี้คุณโกยังจัดรายการปกติอยู่
เขาบอกว่าจัดรายการปกติเมื่อกี้ทุกคนบอกว่าอ๋อยังเจอยังพูดคุยเชาๆดาด้าบอกยังนั่งพูดคุยกันอยู่เลย แต่เขาพูดในรายการว่าเขาจะจัดรายการมาสุดท้ายแล้ว เขาว่าอย่างนั้น แล้วก็เกิดเหตุการณ์ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
สิ่งที่ทำเอาหลายคนช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าช่วงเช้าก่อนที่ดีเจโกจะเสียชีวิตนี่นะคะ
ดีเจโกเดินทางไปจัดรายการวิทยุแทนดีเจอันนะคะ
ซึ่งก็มีช่วงหนึ่งที่ดีเจโกเนี่ยได้พูดในรายการตอนจัดไว้นะฮะ
บอกว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว
ที่เขาจะมาจัดรายการแทนดีเจอัน
จะมาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
แล้วตามที่พี่มดดำได้ฟังมาจากเพื่อนดีเจ

แล้วก็ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่
ตอนที่ดีเจโกเอาภาพขึ้นมาหน่อยค่ะ
เดินทางไปร่วมงานอีเวนต์เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนภาพนี้คุณผู้ชม
คือสังเกตจากสีหน้าท่าทางเนี่ยสดใสนะ
หลายคนก็เลยตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ

ก็มีใจความว่าขอบคุณที่น้องมาจัดรายการแทนตามคำสัญญา
อันก็บอกด้วยนะคะว่าพี่เองก็ได้สัมผัสได้แต่ความน่ารักสดใส
ไม่เคยเห็นกราฟอารมณ์ที่แกว่งหรือเศร้าของน้องคนนี้เลย
ต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้จริงค่ะ
เช่นเดียวกันกับคนในวงการนักจัดรายการวิทยุทั้งหลายนะคะ
รวมไปถึงเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงค่ะ

เคยได้รับรางวัลนาตราชในสาขาผู้จัดรายการเพลง
และบันเทิงยอดเยี่ยมประเภทรายการวิทยุอีกด้วยค่ะ

ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมจะมีกำหนดการของการสวดพระพิธรรม
จะจัดขึ้นนะคะงานสวดอภิษฐรรมจัดขึ้นวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ
ที่วัดปริวาสราชสงครามนั่นเองค่ะ
รวมไปถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
จะมีพิธีชาปนกิจนั่นเองค่ะ
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ